เรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีม่วง

มีเยอะเลยเริ่มจากกระทู้นี้
กระทู้แรกนะคะเขาพาดหัวแบบนี้เลย
รถไฟฟ้าหมาหอนนะเธอ โอ้

ไม่ถึงขนาดนั้นมั้งแต่ก็เล่นกับเรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอนะคะ
แล้วก็แต่งเป็นกรอนมาเลยนะคะ

ช่างโหวงเหวงหวั่นใจอะไรนี่

แล้วผู้คนไปไหนยังไงกัน
ก็รอมันมาสิบปีนี่อะไร
คือทุกคนต่างมีความหวังและรอกันมานาน ใช่

ถูก ต้องยังไม่จบค่ะ มีอีกเยอะเลยกลอนยังไม่จบใช่ไหมคุณ ครับ
จริงเขาก็พูดว่าแบบแยกแครายข้างล่างแน่นขนาด
สารพัดรถราน่าใจหาย
ติดอิลุ่ยฉุยแฉกแยกแคราย
แล้วทำไมใครๆยังไปกัน
อันนี้อะไรฮะฉันจะไปใต้ดินที่บางซื่อ

ถ้าอ่านจบคงหมดเวลา คือคือยาวนะคะ แต่ว่าคือตัดตอนมา

แต่ว่าอ๋อรู้แล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ครับ
บอกว่าฉันจะไปใต้ดินที่บางซื่อ
อะไรคือต้องลงงงสิฉัน
นี่เตาปูนแล้วให้ลงทำไมกัน
รถไฟฟ้าปลุกฉันจากฝันพลันนะคะ
เขาบอกว่าที่เตาปูนฉันจึงถึงบางอ้อ
นี่แหละหนอที่ผู้คนต่างเลือกฉัน
รถไฟฟ้า เออเลือกต่าง เลือกต่างชั้นเนาะ

แล้วก็รถไฟฟ้าที่พิกลจนพิการ
สถานีหนึ่งนั้นขาดหายไป อ๋อ

คือเหมือนหลายคนเขาก็บ่นกันว่าแบบ

ไปไม่ถึงทางสุดทางสักทีต้องเหมือนต้องลงมาต่อรถอีกทีนึง

มันเลยไม่เชื่อมต่อกันใช่ไหม
ก็เลยแบบเอาขึ้นขึ้นลงงเลยสิ

มีเบรกหัวทิ่มอะไรอย่างนี้เขียนเหมือนกัน
ให้มันอำนวยความสะดวกได้กับผู้ใช้บริการนะนะ

แต่นี่ก็ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ

ถูกต้องนะคะแล้วก็พาไปดูในคอมเมนต์ของกระทู้นี้เนี่ย
ก็แต่งกรอนกันสนุกเลยนะคะไปไล่ตามกันได้
อีกหนึ่งกระทู้ค่ะมีคนพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน
ชื่อว่ารีวิวนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง
จากตลาดบางใหญ่ไปทำงานที่นานาค่ะ
เจ้าของกระทู้เขาเล่าว่าปกติก็เป็นคนขับรถไปทำงานตลอด
แต่ว่าเห็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงเปิดให้บริการ
ก็เลยอยากลองใช้บริการบ้างนะคะพอได้ลองนั่งแล้ว
ก็รู้สึกว่าสรุปดีกว่า
ค่าใช้รถไฟฟ้าบอกว่าแพงกว่าการขับรถไปทำงานเอง

เขาก็รีวิวเพราะว่ามันจะมีค่าจอดรถด้วยนะคะ
แล้วก็การเดินทาง ต่าง ๆ ใช่ ไปฝากรถไว้ ใช่ไหม
เขาก็ฝากไปด้วยบอกว่าควรแก้ไขเรื่องราคา
เพื่อให้คนหันมาสนใจใช้รถไฟฟ้ามากกว่านี้ค่ะ

ชื่อว่าบ่นอะไรกันนักหนากับรถไฟฟ้าสายสีม่วง
พาดหัวแบบนี้อันนี้มองมุมต่างนะคะ
มุมเจ้าของกระทู้รายนี้เนี่ยมองว่าการใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
แม้จะมีข้อเสียทั้งเรื่องราคาหรือว่าสถานีที่ไม่ต่อกัน
แต่ก็มีข้อดีกว่าการนั่งรถตู้รถแท็กซี่หรือการขับรถเอง
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ
แต่ว่ากระทู้ออกไปแบบนี้ไปไล่ดูคอมเมนต์ค่ะ
คนที่มาอ่านกระทู้ก็ค่อนข้างเห็นขัดแย้งกับเจ้าของกระทู้นะคะ
เพราะมองว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงนั้นมีจุดอ่อนมากกว่าค่ะ
ปิดท้ายที่นายสามารถราชพลสิทธิ์นะคะ
อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
เสนอแนะให้รฟมเร่งแก้ปัญหา
ทั้งให้เร่งเปิดให้บริการเชื่อมต่อระหว่างสถานีเตาปูนกับสถานีบางซื่อ
ปรับลดค่าโดยสารแล้วก็ค่าจอดรถที่อาคารจอด
ร่วมมือกับผู้ประกอบการเดินรถโดยสารในพื้นที่ต่างๆตลอดเส้นทางรถไฟฟ้า
แล้วก็ขนส่งผู้โดยสารจากบ้านมาส่งที่สถานี
และจากสถานีไปส่งที่ทำงาน
เดินรถให้รถเข้าออกสถานีให้ตรงเวลานะคะ
ก็เรื่องของสถานีเชื่อมต่อถูกวิพากษ์วิจารณ์มานานแล้วนะ
ตั้งแต่เริ่มโครงการตั้งแต่คอรมอลด้วยซ้ำนะครับ
ทีนี้ล่าสุดนะพลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
หลังจากมีคำสั่งคอสชมาตรา สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ ให้เร่งจัดการเจรจา
เพื่อคัดเลือกบริษัทเอกชนเข้ามาเดินรถ
และมีการเชื่อมต่อ๑สถานีตรงนี้
ก็มีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามหาแนวทางในการที่จะเชื่อมต่อ

เสร็จโดยเร็วบอกให้ได้โดยเร็ว
ให้คำนึงถึงความสะดวกของประชาชนเป็นหลักด้วย

เส้นนี้เฟื่องใช้ไหมได้ใช้ไหม?
คือจริงถ้าจำกันได้ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราอ่านข่าว
แล้วเราตื่นเต้นกันคือใกล้บ้านเฟื่องเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าพอดียังไม่ได้มีโอกาสไปตรงนั้นเอง
แต่ว่าเห็นแบบนี้ก็ ต้องรอดูก่อน

เพราะว่าเฟื่องก็เป็นคนหนึ่งจำได้ว่าเฟื่องก็บอกเหมือนกันว่าเฟื่องรออยู่
ถูกเพราะอยู่ใกล้บ้านเราแต่ว่าจริงๆคือคือ
สมมุติดูจากเส้นทางแล้วเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาเมืองจ๋า
ขนาดที่เราจะได้ใช้งานนะคะ
แต่ว่าคนที่มาคือยังเฟื่องอยู่ตรงแถวบางโพแถวเตาปูน

เราไม่ได้ออกไปทางแบบรัตนาธิเบสไซม้าแบบนั้น

นายกบอกเรื่องคนน้อยบอกว่าก็เข้าใจนะ

แรกอาจจะยังไม่ค่อยมีคนขึ้นเท่าไหร่นักนะครับ

ส่วนเรื่องของการให้บริการเรื่องของการกระตุ้นเนี่ย
เรื่องราคาเรื่องจุดเชื่อมต่อต่างพยายามแก้ไขกันอยู่